เป็นเจดีลอยฟ้าที่ก็สวยงามไม่แพ้กัน
แล้วก็ยังมีธรรมชาติที่รายล้อมอย่างร่มรื่น

ไปดูภาพจากมุมสูงก่อนเลย
จะเห็นเจดีลอยฟ้าพระพุทธศิลาวดีค่ะ
ภายในบรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุด้วยนะ

อยู่บนยอดเขาหินปูนสูงจากพื้นดินกว่าสองร้อยเมตรเลยนะคะ
ตั้งอยู่ภายในอุทยานธรรมเขานาในหลวงตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี

คุณเนี่ยจะต้องบอกต่อความประทับใจนี้ให้กับคุณผู้ชมแล้วล่ะ
เพราะว่าหลายคนเข้าไปเขาก็ชื่นชอบกันทั้งนั้นเลย

ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติใช่ไหมคะ
มันน่าทึ่งตรงที่ว่าโอ้โหบนยอดเขาแบบนี้
มนุษย์เราสามารถขึ้นไปสร้าง

แล้วพอมีคนสร้างไว้แบบนี้แล้วคนที่เห็นก็อยากจะขึ้นไปกราบไหว้พระขอพร

แล้วนอกจากนั้นก็ยังจะได้ไปชมสถาปัตยกรรมซุ้มประตูพุทธวดีเก้ายอดด้วย
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเวลาที่แสงอาทิตย์ตกกระทบมาที่ซุ้มประตู
ภาพสวยงามมากอย่างที่คุณไปให้ดู
คุณใบตองไปมาแล้วถ่ายมาแล้วด้วยมุมนี้เลย

ถ้าใครเนี่ยนะคะไปสุราธานีแล้วยังไม่ได้ไปที่นี่นะคุณผู้ชมค่ะโอ้โห

ต้องแนะนำนะคะว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ควรจะไป
แล้วก็ถ้าใครไปนี่นะคะก็อย่าลืมแชะภาพมาฝากเราด้วย
เพราะว่าเขาไปมาแล้วแล้วเขาก็ต้องไปแชะแชร์ภาพมา

เพราะว่าแสงข้างหลังไงมันจำเป็นต้องเป็นแบบนี้
เพราะว่าพระอาทิตย์มันขึ้นคุณพระอาทิตย์มันขึ้นข้างหลังเรา

แต่ไหนช่างภาพเขาก็เล็งไว้แล้วมา

เช็ดจอด้วยเหรอได้

เลยรูปอะเดี๋ยวไปดูกันวันหลังในไอจี

มันสวยจริงถ้าเกิดว่าใครไปสุราชก็
อย่าลืมแวะไปที่นี่นะคะเป็นวัดเขานาใน